คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าอยู่ดีเนี่ยเราเจอคนมาเอาปืนมายิงบ้านเรา
แล้วตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้เป็นเราเราก็กลัวเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์นี้หน่อยละกันค่ะ
โอ้โหปั้งเดียวแบบนี้ค่ะเนี่ยมาก่อเหตุกลางวันแสกเลยอะคุณกระเตนค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยเขาขับกระบะคันนี้นั่นแหละ
จอดอยู่หน้าบ้านนะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในตัวเมืองของจังหวัดนครราชศรีมา

มาพร้อมกับปืนลูกซองยาวมายิงใส่ประตูกระจกนัดหนึ่ง
แล้วเสียงปั้งหลังจากนั้นเป็นเสียงเพล้งแตกกระจกแตกอะค่ะ

นี่นักข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้นะไม่มีคนอยู่บ้านค่ะ
แต่ประตูเนี่ยโอ้โหล็อกเอาไว้แน่นเลย
ส่วนนี้มีแมวนอนอยู่ตัวนึงแล้วดูสิคะ
เศษกระจกแตกเนี่ย อยู่ตรงนี้เป็นร่องรอยที่กระจกถูกยิง โอ้โฮ ค่ะ
กระสุนเจาะอลูมิเนียมประตูกระจกมันเป็นรูพุนไปหมดเลยนี่เห็นไหม
เนี่ยค่ะชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อตอนสิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ผู้ชายคนนี้เขาขับกระบะเข้ามาในหมู่บ้านเป็นชายแปลกหน้าด้วยนะ
ทำท่าทางเหมือนกับไปอ่านเอกสารอะไรบางอย่างที่ตู้จดหมาย
แล้วไปหยิบปืนลูกซองยาว จากท้ายรถกระบะ
หยิบมาเสร็จแล้วปั๊บมายิงที่ประตูหน้าบ้านตรงนี้เลย
แล้วหลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จคือเขายังไม่ได้รีบไปนะคะ
ยังกลับมาดูผลงานที่ตัวเองก่อเหตุอีก
ชาวบ้านงงไง ว่าเขาจะทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองนครราชสีมาให้มาตรวจสอบอะค่ะ
แล้วบ้านหลังนี้นะเคยมีผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบมาซื้อไว้
แล้วก็มาอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนหลังจากนั้นก็หายไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้เจ้าของบ้านไปอยู่ที่ไหน
ชาวบ้านบอกว่าอาจจะไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแล้ว

แต่เรื่องนี้เราก็เลยต้องไปตามความคืบหน้ากันก่อน
ว่าความคืบหน้าทางคดีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ถามทางผู้อำกับที่สพเมืองนครราชศรีมาค่ะ
ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้มอบหมายให้ชุดสืบลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้ว
ผู้กำกับมั่นใจนะจับตัวคนร้ายคนนี้เสื้อสีเขียวนี้มาดำเนินคดีได้เร็วนี้แน่นอน
ต้องให้เร่งจับตัวด้วยนะคะเพราะว่าคนในพื้นที่นี่หวาดภาวะกันไปหมดแล้วนะคะ